ดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังบนท้อง
ถนนนะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
เขาขับอยู่บนถนนสายเสนาปฐุมธานีค่ะ
แล้วอยู่เขาเห็นอะไรพุ่งเข้ามาหารถคุณผู้ชมไปดู พร้อมกันอะไรฮะ

นี่ขับมาดีๆนะกลางวันแสกๆ
รถบรรทุกวิ่งสวนมาใช่ไหมเห็นหรือยัง

ชนกระเด็นเลยอะ คือเขาก็ขับสวนกันมาดีดีนะคะ
แล้วปรากฏว่าเขาเริ่ม เห็นแล้วว่าเอ๊ะ มันมีอะไรหลุดออกมาครับ อืม
แล้วก็เห็นว่าเป็นล้อรถค่ะ ล้อกับรถมันไม่สามัคคีกัน
ถูก และถ้าคุณผู้ชมดูดีๆเขาพยายามถอยรถหนีเลย ไม่ยอมไปด้วยกัน
ไม่พ้นฮะ ไม่รอดจริงเพราะว่าจะถอยได้สักเท่าไหร่เชียวข้างหลัง
เดี๋ยวก็มีรถตามมาสุดท้ายล้อรถสิบแปดล้อคันนี้
ก็กระแทกรถเขาที่ด้านหน้าขวาอย่างจังเลยนะคะ
ซึ่งสภาพรถหลังถูกล้อวิ่งชนค่ะ
ผู้โพสต์เขานอกจากโพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วก็ลงรูปให้ดูด้วย

ไฟกระเด็นแตกกระเจิงขนาดนี้

ล้อรถหลุดกระเด็นโดนคนเสียชีวิต

เพราะว่าแหมล้อรถสิบแปดล้อนี่

เวลาจะวิ่งไปไหนบางทีวิ่งไกลวิ่งนาน
เพราะเท่าที่ดูความเร็วเท่ากับรถบรรทุกเลย